ตีสี่เช้ามืดที่ผ่านมาที่ปรานบุรีประจวบคิริขันนะครับทุกผู้ชมครับ
มี กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะฮะโอ้โหเป็นสี่สิบคนนะครับ
ไล่ตามทำร้ายคู่อรินะจนเขาตายไปหนึ่ง
เจ็บอีกหนึ่งนะแล้วสภาพเนี่ยแบบ ต้องบอกว่า
เละฮะ ค่ะ ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบนถนนทางหลวงชนบทสายปรานบุรีปากน้ำปราณนะครับ
ก่อนถึงวงเวียนบ้านนาห้วยสามสิบเมตรนะครับ ตรงจุดที่เป็นร่องน้ำอะ
ลักษณะคล้ายหลุมนะครับมีนายชัยยาเกรดหอม
ชื่อเล่นในนัทอายุยี่สิบสองปีนะครับอ่า
คนที่สวมเสื้อยืดโปโลสีชมพูกางเกงยีนขายาวเนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเสียชีวิตแล้วนะฮะเสียชีวิตแบบเลือดไหลเต็มพื้นเลย
ที่ศีรษะมีบาดแผลจากการถูกของแข็งทุบเข้าไปนะริมฝีปากซ้ายฉีกขาด
ต้นแขนซ้ายหักเลยนะครับแล้วก็มีก้อนหินเปื้อนเลือดขนาดใหญ่
ล้มอยู่คันหนึ่งแล้วมีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับ
คนเจ็บชื่อนายยิ่งศักดิ์อารีกิจอันนี้ศีรษะแตก ขาข้างซ้ายนี่ก็หักนะครับ
กู้ชีพเขาก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะ เพื่อนผู้ตายเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้เดี๋ยวท่านไปฟังนะครับ
ผมนั่งกินเหล้าครับ เที่ยวกันครับ ไปเที่ยววันนี้ไหม มาจากที่ไหนน้อง
มาจากหนองแต้ม เออมาเที่ยวที่วังไอ้ที่ปากน้ำ ตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณสี่ทุ่มผมมาประมาณสี่ทุ่มแต่เพื่อนผมมารอประมาณสามทุ่มแล้วครับ
กี่คนได้ประมาณ ประมาณสิบสี่สิบห้าคนนะ
ปากน้ำมันวิ่งมาถึง มันตะโกนบอกว่าไอ้นี่เฮ้ยพวกมึงระวังตัว
ผมเจอตำรวจแล้วผมก็ให้ตำรวจพาออกมาตำรวจก็บอกว่าพาออกมา
ฝั่งคนเจ็บคนตายเมื่อคืนเขามาเที่ยวกัน
แล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้ากันที่ชายหาด
ขี่จักรยานยนต์มาหลายคันนะฮะเป็นสิบนะฮะ

แล้วก็เจอจริงโดนนะฮะโดนไล่เนี่ยฮะ
จนไปเจ็บคนหนึ่งแล้วก็ตายคนหนึ่ง
ตำรวจพยายามติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นนะฮะก็ ไปเจอวัยรุ่นสามสิบสี่สิบคน
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยยังยืนรออยู่นะยังจับกลุ่มรออยู่นะครับ
หลังจากที่ไปพาวัยรุ่นต่างถิ่นออกมาได้แค่แปดร้อยเมตรห่างจากจุดเกิดเหตุ
วัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ย ได้เปิดฉากใช้ขวดแก้วคว่างใส่กลุ่มคนเจ็บอีกนะ
ทั้งที่ตำรวจพาออกมาแล้วนะ ใช้ขวดแก้วคว่างใส่กลุ่มคนเจ็บเข้ามาชกต่อยกันชุลมุนเลยนะครับ
กลุ่มคนเจ็บต้องหนีตายอีกฮะด้วยการขี่รถจักรยานยนต์หนีแต่กลุ่มเจ้าถิ่นก็ขี่รถไล่กวดมาหลายสิบคัน
อันนี้คือตอนที่ ถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นไล่ทำร้ายนะแล้วตำรวจพยายามมารองับเหตุแล้ว
แต่ตอนที่หนีกันเนี่ยรถของนายชายาผู้ตายถูกตามไปแล้วก็ถูกถีบจนรถล้ม
นายชัยยาก็ถูกรุมสกรรมเลยนะครับ รุมชกต่อยแล้วก็ถูกจับตัวโยนลงไปในร่องน้ำข้างถนน
แล้วก็มี กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่ตามมาอีกอะจอดรถลงไปที่ร่องน้ำใช้ขวดโซดาคว่างใส่
ใช้ก้อนหินทุบเข้าไปอีกโอ้โหที่ศีรษะคือเขานอนอยู่ที่ร่องน้ำกลางถนนแล้วอะ
ตรงริมถนนเนี่ยก่อนที่พวกนี้มันจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตำรวจตามมาถึงอีกก็พบว่าตายแล้ว ค่ะ อีกคนนึงก็เจ็บ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับก็เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นนั่นแหละ
อายุ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีอยู่แถวตำบลปากน้ำปราน
เดี๋ยวจะไล่ติดตามมาดำเนินคดีฮะแต่โหดเหลือเกินโหดไป